เป็นเกมควงสว่านผ่านช่องแคบ

พอหมุนหยุดปุ๊บมีเวลาสิบวินาที

สองทีมแชมป์จะต้องตอบคำถามเพียงข้อเดียว

ผู้แข่งขันทั้งทีมจะต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่หมุนอยู่ตลอดเวลา
เมื่อเก้าอี้หยุดจะต้องผ่านช่องแคบของเราไปให้ได้
ภายในเวลา สิบ วินาที
โดยมีโอกาสเพียง สาม ครั้ง

ข้อใดที่สะกดถูกหนึ่งคำ
ข้อหนึ่ง บิดพลิ้ว อุกาบาตตักบาตร
ข้อสอง ลุกลี้ลุกลนละร่ำละรักไล่เลี่ย
ข้อสาม รสชาติลางเลือน เลินเล่อ
ข้อ สี่ ยุงก้นป่อง พร่ำพลอด กรมธรรม์
ตักบาตร ตักบาตร ตักบาตร

ถูกไหนล่ะมันถูกเบียดพลิ้วมันรอลิงกล้ำ

ไม่ธรรมดา ข้อสองก็ถูก อุกาบาตอุ อุกาบาตเนี่ยมันมัน ฮะ มันวอแหวนมาไงอะ ครับ ต้องทอทหาร ต้องเริ่มบากบาก เออ เออเอาตักบาตรถูก ตักบาตรถูก ครับ ตักบาตรใช่ถูก ลุกลี้ลุกลนมันต้องเป็นรอลิงฮะลุกลี้ลุกลน ลุกรีไม่ไม่ใช่ ไล่เลี่ย ไล่เลี่ยไม่ถูกมันต้องเป็นรอเรือครับไล่เลี่ย ถูกสิ อ่า ข้อสองล่ะ ใช่ ไล่เลี่ยผมว่าถูก ถูกไหม จริงเปล่า เออ ไล่เลี่ยถูกไล่เลี่ยถูก ไล่เลี่ย
ไม่ถูกมันจะเป็นรอเรือไล่ไล่เรียไม่ใช่ไล่เลี่ย คุณจะเถียงเขาจบก็

รางเรือนนี่ถูกรางเรือนนี่ถูก
เรือนถูก เออเลินเล่อนี่ถูก

พลอด พร่ำพอดถูก

สรุปว่าข้อใดสะกดถูกหนึ่งคำครับ

ข้อห้าไม่มี ข้อห้าไม่มี

ข้อ งั้นแสดงว่าสะกดถูกหนึ่งคำทุกข้อ

ถึงขั้นถามว่าไปทางไหน

ไปทางไหนวะ ไปทางไหนวะ ไปทางไหนวะ

ไปทางที่มีไม้ยาวๆให้พี่เดินสิครับ
ดูท่าเดินพี่แกซะก่อนครับ
นี่มียกแข้งยกขา

เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะเห็นเส้นผมของพี่หยองลูกหยี
เวลาที่อยู่ในน้ำจริงๆ

ดูแลใครอะ ดูแลตัวเอง แล้วแต่ผมครับผม โอ้โห

ขอเร็วๆแบบไม่คิดชีวิตเลย
พอคุณคุณเห็นผมเป็นอะไรผมจะ

เป่าเป่า เป่าถ้าคุณไม่เป่า หยุด ไปเลยครับสิบวินาทีนะฮะ ทานได้ ผมบอกแล้วมันจะหายไปจากไหนก็
พี่ชูวิทย์ครับ
แม้แต่ตอนที่พี่อยู่บนเครื่องเล่นก็ไม่หยุดพูด

เขาบอกให้เดินก็ไม่ยอมเดิน

พอได้เวลาเดินก็เซโลงังฮ่า
ตกน้ำป๋อมแปมฮิว
ขอวอร์มบริหารปากสักครั้งครับ

ตามันตื่นขึ้นมา ดูตาดูตาเขาตาเหล่แล้ว

เร็ว เร็ว

เกือบเข้าขั้นถึงตาเหล่
แต่ดูแล้วเนี่ยก็คงสู้ไม่ได้
กับเคล็ดลับการคลานบนแผ่นไม้กระดาน

อย่าทำให้ค่าจิ้งเหลนไฟเสียไปเปล่าๆ

เมื่อกี้ตอบว่าผิดหนึ่งข้อทุกข้อเลย

ยุงก้นป่อง พร่ำพอดกรมธรรม์

ถูกนะฮะ
ยุงก้นป่องนะฮะมีคำที่สะกดถูกหนึ่งคำคือ

ถูก ถูกหมดถูกหมด ถูก ถูกไหมครับ

ถูกหมด เฉียบขาดถูกครับ
ถูกถูก ถูก โอเคครับ อ่า โอเคขอบคุณน้องๆมาก

ก็เป็นรอ ถูกต้อง ลอลิง อ่านะฮะแล้วก็อุกาบาตเนี่ยเป็นตอเต่า

เนี่ยถูก ผิดผิด ผิด ถูกผิด ผิดครับ

อยู่สองคำ นะฮะ ก็คือละล่ำละลักกัเหรอ ลุกลี้ลุกลน
ไล่เลี่ยที่ถูกลุกลี้ลุกลน

ส่วนอีกข้อหนึ่งก็ รสชาติเป็นไง

ต้องเป็นรา เรือ รอเรือ สนุกสนานมากเลยนะฮะสุดท้ายแล้วนะฮะทีมของพี่
หยองนะครับรับไปเลยสามหมื่นบาท วันนี้ขอบคุณนะฮะทีมพี่หยองและทีมน้องๆ เอ เอฟ ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สนุกสนานมากฮะเอาละครับวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับ
ซูซู ขอบคุณครับ เวลาวันนี้หมดลงแล้วนะฮะขอให้ทุกคนเนี่ยนอนหลับ

ครับวันนี้พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ